วันนี้ตำรวจคุมตัวนายปัญญายิ่งดังหรือว่าเสียอ้วน
ผู้ต้องหาที่บงการฆ่าแล้วก็ยิงน้องฟอสและน้องสปาย
เสียชีวิตที่เขาชีจันทร์จังหวัดชนบุรี
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วนะครับ
ขณะที่ญาติของผู้ตายทั้งสองเดินทางมาดูการทำแผนด้วยนะครับ
แต่ว่าก็ไม่ได้เจอหน้าเสียอ้วนเหมือนกับที่ตั้งใจไว้ในตอนแรก
ว่าจะไปถามว่าทำไมถึงต้องฆ่าน้องฟอสและน้องสปาย

ก้มกราบที่พื้นดินแบบแบมือหนึ่งครั้ง
ตรงจุดที่ก่อเหตุยิงฟอสและสปาย
หลังพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร

คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
โดยมีหมวกกันน็อกสวมปิดบังศีรษะและใบหน้า
ชี้จุดพร้อมกับอธิบายลำดับเหตุการณ์

ก่อนจะร่วมกันก่อเหตุยิงฟอสและสปาย
โดยเสียอ้วนเป็นคนเปิดฉากยิงสปายก่อน

ประกอบคำรับสารภาพประมาณ สิบ นาที

แม่น้องสปายเดินทางมาดูการทำแผน

จึงมีความรู้สึกว่าต้องไปดูหน้าเสียอ้วนให้ได้
ก่อนแม่ออกจากบ้านแม่ก็จุดทูปบอกอยู่ว่า
แม่ไปแม่จะไปที่ชนบุรีนะ
เจ้าหน้าที่จะเอาอ้วนมาทำแผนนะ

เดินทางมารู้สึกก็เสียใจค่ะ

มาเห็นหน้าคนร้ายแล้วจะดีใจยิ่งเสียใจค่ะ
เพราะว่าสิ่งที่เขาทำกับน้องมัน
ครอบครัวและก็ญาติทุกคนรับไม่ได้
มาวันนี้ก็อยากมาดูหน้าเขา
ก็เลยก็มีคำเดียวที่จะถามเขาว่าฆ่าน้องทำไม
เช่นเดียวกับนางจอมศรีชมพูพื้น
แม่น้องฟอสก็เดินทางมาจากกาฬสินธุ์

และขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ตามจับกลุ่มคนร้ายได้ทั้งหมด

คิดว่าวิญญาณของลูกชายคงไปสู่สุขติ
ส่วนเสียอ้วนจะขอโทษหรือไม่ก็ตาม
แต่จะให้อภัยให้จบไปในชาตินี้
ไม่อยากให้ไปเข็นฆ่ากันในชาติหน้าอีก
อยากจะบอกครั้งสุดท้ายกับน้องว่า
อย่าห่วงนะไม่ต้องห่วงครอบครัวแล้วก็ไม่ต้องห่วงด้วย
วันนี้แม่มาส่งที่นี่
ขอให้หนูน่ะเกิดดีสมสุข
ขอให้มีแต่ความสุขอย่าได้เป็นเหมือนชาตินี้เลย

สิ่งที่เขาทำก็ขอให้เขาได้รับกรรม
ตามที่เขาทำกับน้อง

ก็ขอขอบคุณสื่อกับเจ้าหน้าที่ทุกท่าน
ที่ช่วยจนคดีน้องจนมาถึงวันนี้

แล้วก็ขอบคุณแทนน้องด้วย
ฟอสคงดีใจ ที่มีวันนี้

ก็ได้แต่เฝ้าดูการทำแผนอยู่ห่าง

เจ้าหน้าที่ใช้เวลาไม่นานในการทำแผนนะครับ
ก่อนจะนำตัวเสียอ้วนมาเก็บลายนิ้วมืออีกครั้ง
จากนั้นได้นำตัวเสียอ้วนเดินทางไปทำแผนยังจุดต่าง
ที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ต่อไปครับ
จุดอื่นๆที่พาเสียอ้วนไปทำแผนมีอีกสี่แห่ง
คือจุดทิ้งปืนในพงหญ้ารกข้างทางรถไฟ
ใกล้สถานีรถไฟภูตาหลวง
จากนั้นไปทำแผนที่ปั๊มน้ำมันบางเสร่
ต่อด้วยร้านเช่ารถที่พัทยา
และสุดท้ายคือบ้านเช่าสำหรับวางแผน

ก่อนจะคุมตัวไปยังสถานีตำรวจภูธรนาจอมเทียน
และจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพัทยาในวันพรุ่งนี้
สุภกิจตะโกจีนถ่ายภาพ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน